ส่วนช่วงนี้ใครที่ยังกินไม่อิ่มหนำใจ
มาจากเบรกที่แล้วมาเบรกนี้ของกินยังมีอยู่นะ

ไปที่จังหวัดกระบีโอ้โหที่จังหวัดแห่งนี้นะครับ
เราอ่านกันมาหลายครั้งหลายคาของดีเขามีเยอะจริง

ร่องใต้ไปทานขนมจีนที่นี่ไม่พลาดแล้วครับบอกเลย
เพราะว่าขนมจีนน้ำยาปักใต้ของที่นี่ของแท้แน่นอนนะครับ
ต้องร้านโกจ้อยเจ้าเด็ดเจ้าดังประจำจังหวัดกระบี่
แวะไปทานก็ต้องไปทานกันนะครับเพราะว่าขนมจีนเขามีถึงหกน้ำยา
และไฮไลท์ก็คือไก่ทอด
นี่ เป็นไงล่ะครับสีสันน่าทานมีทั้งอกน่องสะโพกปีก นี่
แล้วก็เครื่องในทอดให้ครบกลมกล่อมเลยทีเดียว
เขาบอกว่าร้านนี้นะครับไก่ทอดของเขา
เนื้อแห้งกำลังดีกรอบนอกนุ่มใน
ทานไปแล้วได้รสชาติของเครื่องหมักที่บอกเลยว่า
อร่อยได้โดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลย

ตักขึ้นมาแบบนี้แหมน่าทาน

ส่วนขนมจีนนี่เห็นไหม
บีบนวดบีบนวดนี่แป้งขนมจีนนะครับ
บีบเส้นกันแบบสดเลยนะครับ
ก็สามารถบีบเส้นออกมาได้จำนวนมาก

ประหยัดเวลาด้วยแต่ทำได้ปริมาณเยอะนะดูสิ
ตักขึ้นมาพราบแล้วก็เอาลงไปในน้ำธรรมดาแบบนี้
ล้างให้สะอาดแล้วเอาขึ้นมา
จัดชุดเอาไว้แบบนี้น่าทานจริง
แล้วนี่น้ำยามีทั้งหมดหกน้ำยาที่เห็นอยู่
อันแรกน้ำยากะทิชุดแรกนะครับ รสชาติกลมกล่อมข้นมาก
ความหวานของกะทิผสมกับเนื้อปลานิดหน่อย
โอ้โหเวลากินได้กลิ่นขมิ้นหอมมาก
ต่อมาน้ำพริกครับรสชาติจะหวานนำ
เหมาะสำหรับเด็กหรือคนที่ไม่ทานเผ็ดมาก
ก็นำมาผสมกับน้ำยากะทิอีกนิดนึงก็ได้
มันก็จะหวานเผ็ดราดลงไปแบบนี้
ถูกต้องอย่างต่อไปน้ำแกงไตปลานะครับ
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยถึงเครื่องมาก

แรงนี่ ร่อยแรงผักเพียบเลยค่ะ ครับผมต่อไป

เป็นแกงป่าหรือว่าน้ำยาป่านี่แหละครับ

ทานคู่กับผักดองสดนะครับ

แต่ว่ามันจะเผ็ดมากเลยนะรสชาติจะจัดจ้านมากนะ

แกงเขียวหวานใครที่ชอบอะไรที่มันหวานมัน

รสชาติจมจ่อมด้วยความหอมของพริกแกง
เครื่องเทศแล้วก็รสหวานมันของกะทิ
แล้วต่อมาน้ำยาปูนี่บอกเลยพลาดไม่ได้

ใส่ปูลงไปเนี่ยทั้งชิ้นทั้งส่วนมันเลย
จะได้แบบความหวานของเปลือกกุ้งเปลือกปูด้วยนะ

ราคานะครับทุกชามทุกน้ำยาราคายี่สิบบาทเท่านั้น
แล้วก็เติมผักได้ไม่อั้นเต็มที่ไปเลยครับ

ก็จะนึกถึงร้านขนมจีนกัวจ้อยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ก็ติดใจในรสชาติและก็ความสดของเส้น
แล้วก็น้ำแกงก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ
เช่นน้ำยาปูไตปลาของเขาก็ขึ้นชื่อนะคะ
และในส่วนของไก่ทอดสดใหม่ทุกวันเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าแวะมาที่จังหวัดกระบี่เชิญร้านโกจ้อยนะคะ

ผมก็เลยสืบทอดมา
ถ้าผู้ใดอยากจะทานขนมจีนแป้งสดของโกจ้อย

หกโมงเช้าถึงบ่ายสาม
ร้านอยู่ที่ อำเภอเหนือคลอง
อยู่ใกล้กับสารเจ้าโจ้ทุกง
เชิญชวนเลยครับไม่มีวันปิดไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันปิด ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหยุด
ไปทานกันได้นะครับที่จังหวัดกระบีโกจ้อย

มีหลายน้ำยามากสำหรับหนุ่มคนไหนที่ไม่มีน้ำยานะ
ก็แนะนำไปทานกันได้ร้านโกจ้อยจังหวัดกระบีค่ะ

ใช่มีตั้งหกน้ำยา เอาล่ะ